ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับงานชะพนักกิจที่ยิ่งใหญ่นะ
เพราะว่าผู้วายชนเป็นคนดีเป็นคนที่น่ายกย่อง
กันหน่อยนะฮะ
นี่ครับโปรยทานแบบไม่ธรรมดานะ
ขึ้นกระเช้าในการโปรยทานแบบนี้เลยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ย
นับพันคนนะครับมาร่วมงานชาปนกิจ

ซึ่งมีผู้มาร่วมงานทุกเพศทุกวัยฮะ
ต่างแย่งกันเก็บเงินโปรยทาน
โปรยมาจากกระเช้ากันอย่างชุลมุนเลยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานชาปนกิจของ
คุณตาวัดหรือว่าคุณตาสำอางอ่อนตา

จัดขึ้นที่วัดตะเคียนงามตำบลปากน้ำกระแส

คุณตาวัดท่านเป็นผู้สูงอายุ
ที่เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะคุณฮะ
มีนิสัยจิตอาสาชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
เป็นคุณพ่อดีเด่นประจำตำบลปากน้ำกระแสเลย

คุณตาจึงเป็นที่รักของชาวบ้านนะครับ
ทำให้มีผู้ที่มาร่วมงานศพของคุณตา

มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ

แล้วก็มีนักการเมืองมีผู้นำชุมชน
มาร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะฮะ
อกจากนี้ลูกหลานของคุณตาวัดนี่คุณ
นิมนต์พระจำนวนถึงเก้าสิบรูป

มาสวดมาติกาบังสุกุล
พร้อมกับนำวงปีภาษมาแสดง
สลับกับโชว์เดี่ยวแซ็กโซโฟนด้วยนะฮะ
แล้วก็ลูกร่วมกันร้องเพลงไว้อะไร
ให้กับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
นี่ก็เป็นการจัดแสดงเพลงต่าง

คือคุณตาวัดแกเป็นคนที่มีน้ำใจ

ก็เลยเป็นที่รักของคนในชุมชนนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าภาพก็คือบรรดาลูกหลานเนี่ยฮะ
มีการขึ้นบนกระเช้า
โปรยทานเงินสด สองหมื่นห้าพัน บาท
ก็ใช้รถกระเช้าของทางเทศบาล
ยกขึ้นไปโปรยเงินแจกให้กับชาวบ้านนะครับ
ถือว่าเป็นงานศพยิ่งใหญ่ที่ลูก
จัดให้คุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ